ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะได้ไม่ได้รับค่าจ้าง
เธอก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
แต่ในช่วงที่เธอโพสต์เนี่ยเธอโพสต์ทั้งรูปของพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินของเธอ
ลักษณะก็เป็นพนักงานบัญชีนะแล้วก็เขียนเรื่องราวไว้ทั้งหมด
ทีนี้ค่ะพนักงานบัญชีรายนั้นไม่พอใจลักษณะเหมือนถูกเอาไปประจานนะคะ
ตามมาถึงเธอเลยนะคะแล้วก็พาพวกมาด้วยค่ะ
มาตบเธอเอาดูคลิปกันหน่อยค่ะ
โอ้โห ถีบหน้าเลยนะ ค่อนข้างแรงนะ
หงายเลยอะและช่วงช่วงหลังที่ถีบล่าสุดเนี่ยก็คือศีรษะด้านหลังเนี่ย
มันไปมันไปถูกรถจักรยานยนต์ด้วยอะแบบนี้แล้วก็จะเห็นไหมคะ

หญิงสาวที่สวมเสื้อสีเหลือง
เอาไปโพสต์ประจานในเฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องของการไม่จ่ายเงินค่าจ้างต่างๆเนี่ยนะคะ
นี่แหละญาติมีการถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้นะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยนะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จากผู้หญิงเสื้อขาวที่ถูกทำร้ายไปโพสต์บ่นเรื่องเงินค่าจ้างเนี่ยค่ะ
และมีการไปโพสต์ภาพของหญิงสาวเสื้อเหลืองซึ่งเป็นพนักงานบัญชี
ทำให้สาวเสื้อเหลืองไม่พอใจคิดว่าตัวเองถูกประจาน
ยกพวกมาเลยค่ะชายสองหญิงสองไปทำร้ายร่างกายสาวเสื้อขาว
ตามในคลิปเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นสมุทรปราการนะคะหลังเกิดเหตุผู้หญิงที่ถูกทำร้ายค่ะ
ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นค่ะผู้หญิงเสื้อเหลืองในคลิปก็โพสต์บ้าง
บอกว่าก่อนที่มันจะมีคลิปนี้เกิดขึ้น
มันมาจากการโพสต์ด่าทั้งรูปเธอทั้งชื่อเธอ
และเนื้อหาในโพสต์มันมีการทวงเงินค่าจ้าง
และเธอคือเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ทำงานเท่านั้น
ทั้งที่เธอก็พยายามและทำงานให้ดีที่สุด
ช่วยประสานงานให้เรื่องค่าจ้างของสาวเสื้อขาวเนี่ยนะ
แต่สาวเสื้อขาวก็ยังมาโพสต์ด่าเธอเรื่องไม่จ่ายเงินให้
ประโยคนึงที่เธอถามในคลิปจะเห็นว่าเธอถามว่า
แล้วฐานโทษนะคะแล้วกูใช่เจ้าของเงินไหม
เขาถามแบบนี้เป็นพนักงานเป็นพนักงาน
ก็ทำงานตรงตามที่กำหนดแล้ว
แต่เธอไม่ได้เป็นเจ้าของเงินเธอไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงิน
ฝั่งผู้หญิงเสื้อขาวค่ะไปแจ้งความที่โรงพัก
และเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงครึ่งนะคะตอนช่วงบ่าย
ตำรวจนัดไกล่เกลี่ยกันค่ะ
สาวเสื้อขาวเขาเรียกร้องค่าเสียหายไปหนึ่งแสนบาทนะคะ
แต่ว่าตำรวจก็มองว่าไม่มีการใช้อาวุธทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วก็แต่เธอก็ยังบอกนะว่าเธอได้ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ อืม